ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ชุมพรนะฮะอืมจาเชิดอ่า
เดี๋ยวดูคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับจาเชิดเนี่ย
เขาไปแอบคบอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งค่ะเธอก็ทำงานอยู่กลางดึกเนี่ยฮะ
เพราะว่างานมันต้องทำดึกจริงจริงนะเขาจะทำพวกอ่า
พืชผักสมุนไพรใบกระท่อมอะไรเนี่ยแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าเนี่ย
กับเพื่อนบุกไปหาเขาแล้วทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ

นี่ฮะ คือจ่าเชิดเนี่ยบุกมาเนี่ยแล้วมาหาหญิงสาว

คือตรงเนี้ยมันพ้นมุมกล้องแล้ว แต่ได้ยินเสียงนะ
นี่ฮะไม่รู้ทำอะไรเขาอยู่ด้านใน
แต่เขาร้องไห้คือเสียงดังขึ้นแบบเจ็บปวดนะคะโอ้ย คือได้ยินเสียงบอกจะให้เขากลับบ้าน

คืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นร้านกาแฟในปั๊มริมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดที่อำเภอเมืองชุมพร
นี่จ่าเชิดเสื้อน้ำเงินเนี่ยฮะมาหา
มาหาหญิงสาวคนสนิทนะ
สมมุติว่าชื่อพลอยก็แล้วกันพลอยอายุสามสิบเก้า
อยู่ในร้านตรงเนี้ยแต่ว่าคลิปเนี่ยจะมองไม่เห็นมันพ้นมุมกล้องไป
นี่นะฮะแต่ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าตอนจ่าเชิดมาเนี่ย
เพื่อนเพื่อนของพลอยเนี่ยวิ่งกันก่อน คือวิ่งหนีประหนึ่งว่ามีคนจะมาป้นบ้านแบบนั้นเลยนะคะ
เพราะจ่าเชิดเอาปืนมาด้วย มีน่าล่ะ ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูสภาพของหญิงสาวคนนี้หน่อยนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาต้อง เรียกเจ้าหน้าที่มานะครับ
ค่ะ หญิงสาวคนนี้นี่ฮะวันนี้เธอออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
ใบหน้าบวมปูดไปหมด นี่เซ็นเซอร์ยังเห็นเลยค่ะว่าตาปูดบวมไปหมดเขียวม่วงเลยเนี่ย
เห็นไหม ตาข้างซ้ายนี่แบบเขียวช้ำแบบปิดอะแขนขานี่ คือเขียวช้ำทั้งตัว
อาการหนักเลย พลอยบอกว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยคือจ่าเชิดซึ่งเนี่ย
คบหากับเธออยู่ประมาณแปดปี นะเธอก็ยอมรับว่าจ่าเชิดเนี่ยเขาก็ ค่ะ
มีครอบครัวแล้วนั่นแหละนะเธอก็ แอบคบกับกับจ่าเชิดอยู่
แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบโอ้โหเป็นกิจจะลักษณะคือเหมือนกับแอบคบกันอะ
ค่ะนะจ่าเชิดก็จะมาหาเธอบ้างแวะเวียนมาหาอยู่เป็นประจำ
แต่ระยะหลังเนี่ยจ่าเชิดเริ่มหึงหวงหนักมากทำร้ายร่างกายเธอบ่อย
ก่อนจะเกิดเหตุในภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้เนี่ยเธอก็เคยถูกจ่าเชิดทำร้ายถึงขั้น
จับมัดมือมัดเท้าปิดปากมาแล้วนะตอนนั้นเนี่ยไม่ไหวฮะ
ถึงขั้นต้องขอเลิกแต่จาเชิดไม่ยอมเลิก ถามว่าเอาแล้วเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ พลอยบอกว่า ถ้าดูภาพตอนแรกเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ พลอยบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีเธอคือพลอย
มีเพื่อนของเธอกับแฟนของเพื่อนเธอนะเพื่อนเธอคือพิมนพัฒน์
สามีของเพื่อนเธอคือพัศกรนี่ฮะก่อนจะวิ่งกันเนี่ย วิ่งวิ่งหนีเลยอะ
ก่อนหน้านี้คือเขาร่วมกันทำธุรกิจเรื่องจำหน่ายต้นกล้ากระท่อมจำหน่ายใบพืชกระท่อม
ค่ะ กำลังนั่งเรียงพืชกระท่อมเนี่ยเป็นมัดมัดบรรจุกล่องเพื่อส่งให้ลูกค้าอยู่ อ่า
ตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนมาถึงจ่าเชิดมาถึงเนี่ยมาหาเธอเนี่ยฮะ
บุกเข้ามาเนี่ยคือเอาปงเอาปืนมาด้วย ชักปืนขู่เลย
แล้วก็เข้าไปหาเธอที่เธอเข้าไปนั่งกินข้าวอยู่ด้านในแล้วทำร้ายเธอเลย
หนูว่าหนูจะไม่ยอมนะเพราะว่าคือมันสุดสุดมากแล้ว
คนเรามันเลิกกันเยอะแยะแต่นี่มันมาทำร้ายเกินพี่
อ้อนวอนขอเท่าไหร่ร้องเท่าไหร่ ไหว้ก็แล้วเขาไม่ยอม ทำหนูตลอด แกก็ตีหนูแล้วพอหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะฆ่าหนูจะจะใช้มีดอันนี้แทงตัวเองอยู่สักพักหนูก็วิ่งออกมาพี่หนูทำมีดอย่างนี้หนูบอกอย่าเข้ามานะหนูก็วิ่ง

แกอยู่ข้างประตูฝั่งนู้นพอหนูบอกว่าหนูจะฆ่าตัวตายหนูก็วิ่งออกมา
เดินมาที่ปั๊มไม่มีใครเลยถ้าหนูไม่ใช้มีดอันนี้หนูไม่หลุดแกจะตีหนูตรงนั้นตายอยู่ตรงนั้น
หนูนอนลงพื้นแล้ว ถ้าพูดถึงนี่ถูกตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ถูกทำร้ายอย่างนี้ ทำร้ายมาตลอดพี่
ตอนที่อยู่ที่นู่นบีบคอหนูนะบีบคอทำร้ายหนู
บอกว่าเธอก็ นั่ง เรียงใบกระท่อมมัดบรรจุลงกล่องเพื่อจะส่งให้ลูกค้า
คือทำธุรกิจร่วมกันกับพลอยแล้วก็มีสามีเธอช่วยกันด้วย
ความจริงพ่อของเธอเนี่ยอยู่ด้วยพ่อของพิมธพัฒน์นะฮะพ่ออายุห้าสิบแปดแล้ว
เตรียมข้าวเตรียมของอยู่ใกล้แถวนั้นนั่นแหละ
คือตอนนี้ตอนที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสักตีหนึ่งครึ่งเนี่ย
พ่อเนี่ยเรียกให้ไปกินข้าวกันแต่เธอกับสามีเนี่ยยังเรียงของต่ออยู่
แล้วพลอยเนี่ยเขาเข้าไปกินข้าวก่อน
มันก็เลยเป็นจุดที่กล้องวงจรปิดเนี่ยไม่เห็นจุดด้านใน
เชิดเนี่ยมาถึงเนี่ยมาเคาะกระจกหน้าร้านตะโกนให้เปิดประตู
แล้วชักปืนออกมาจากเอวตอนนั้นเห็นปืนก็เลยตกใจกันต้องวิ่งหนีกันก่อน

คุณพ่อของคุณพิมนพัฒน์เนี่ยบอกว่าจ่าเชิดเนี่ยเขาเป็นคนขับรถให้กับ
อดีตผู้การจังหวัดชุมพรคนหนึ่ง
แล้วก็เคยมาที่นี่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
แล้วก็ทะเลาะกับพลอยเนี่ยอยู่หลายครั้ง
เพราะจาเชิดมาถึงเนี่ยถือปืนมาด้วยแล้วขู่ไม่ให้ยุ่ง
คือคุณธนโรธเนี่ยพ่อของเพื่อนของพลอยเนี่ยบอกว่า
ก่อนจะไปเคาะประตูกระจกแล้วเข้าไปในร้านเนี่ยนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นต้องวิ่งหนีออกมาแล้วก็แจ้งตำรวจให้มานะครับ

คาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องหึงห่วงครับ
ผมก็ไม่รู้จะช่วยไงเหมือนกัน ก็ได้แต่ขวางขวางก็โดนไปเหมือนกัน

ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเรามือเปล่าแล้วเราเป็นคนธรรมดา
ใช่ไหมเราเป็นคนทำธุรกิจอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วพังบ้านกลางค่ำกลางคืน
อย่างนี้มันความปลอดภัยอยู่ตรงไหนผมไม่รู้
จริงแล้วเนี่ยเขาทำงานอยู่กับผม เขาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท
เขาถือหุ้นบริษัทผมอยู่เมื่อก่อนเคยเป็นเมียน้อยจ่าเชิด
แล้วทีนี้เขาเลิกเพราะเขารู้ว่าจาเชิดมีเมีย
เขาก็เลยเลิก พอเขาเลิกปุ๊บจ่าเชิดเขาก็ไม่ยอม นั่นคือปัญหา เคยทุบทำลายทำร้ายเขาไปทีเขาไปแจ้งความไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ตีเขาไปยังแผลยังไม่หายเลยนะงั้นเขาไปแจ้งความไปทีนะครั้งนี้หนักกว่าเดิมนะ อ้าวครั้งนี้นะครับทั้งทางฝั่ง
ของคุณพลอย ที่จะเชิดมาทำร้ายแล้วก็เพื่อนของคุณพลอยเนี่ยวันนี้ไปแจ้งความ
หมดนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับจ่าเชิด ระหว่างที่จะไปแจ้งความเนี่ยคุณพิมนพัฒน์ก็ไลฟ์เฟซบุ๊ก
ไปด้วย คือที่ไลฟ์เนี่ย ต้องขอโทษลูกค้าที่ไม่สามารถเอาใบกระท่อมเนี่ยไปส่งได้ทันตามกำหนด ค่ะ
เมื่อคืนกำลังบรรจุใส่กล่องจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยจ่าเชิดเนี่ยบุกเข้ามาในร้านซะก่อน
คุณพลอยเนี่ยนะฮะที่จะเชิดบุกเข้ามาทำร้ายเนี่ยแจ้งเอาผิดสองข้อหา
คือเรื่องทำร้ายร่างกายแล้วก็เรื่องพยายามฆ่านะฮะ
เพราะเธอบอกเธอก็โดนมาหลายครั้งแล้วเมื่อคืนก็โดนทำร้ายอีก